ตัวไรตัวไรอะ อุ้ยไปเต้นด้วยเลยได้ไหม

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เออ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เหมือนอะไรเหมือนตอนที่คุณหนีเมียไปเที่ยว

เดี๋ยวเดี๋ยว ปวดขา อะไร ก็ลงไปซะยอด

ก็เขาบอกว่าให้เต้นแบบตัวตึง
จูด้งคุณทำไมมาในสภาพแบบนี้

ครับเกือบตายแล้วเมื่อกี้ ถอดเขี้ยวถอดเล็บหรือยังคุณ

เออจริง แล้วคุณแต่งตัวแบบนี้มาทำไม

คือต้องบอกเลยว่าความลับมาก
แต่เฮียครับเด็กสองคนนี้ดื่มเท่าไหร่ฮะ
เรียกดีๆนะเฮียเอาให้เป็นเฮียนะ
อย่าเป็นอย่างอื่นนะ เดี๋ยวน้องเขาก็ถาม ไปด้วยได้ไหมไปกับเขาได้ไหม ไปได้ครับเดี๋ยวพาสองสาวไปด้วยเลย ต้องบอกว่าคาเฟ่เหล่านี้นะ
โอ้โหเสือเนี่ยมันร้องแววแต่ถ้าอยากร้องว้าวให้ไปดูคาเฟ่เหล่านี้ครับ คุณผู้ชมครับยุค
สมัยนี้ใครๆก็ชอบเที่ยวคาเฟ่ยิ่งเป็นคาเฟ่สัตว์ด้วยแล้วเชื่อว่าหลาย
คนคงจะอยากไปสัมผัสรวมถึงพาลูกๆหลานๆไปชมกันแน่นอนเราขอพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่สัตว์ที่
แตกต่างและไม่เหมือนใคร จะแปลกขนาดไหนไปดูเลยครับ เริ่มกันที่คาเฟ่สัตว์แปลก

น่ารักเกินปุ๋ยมุ้ย
ใครจะไปคิดว่าจะมีคาเฟ่สัตว์แปลกสุดน่ารักแบบนี้

สุขุมวิทย์อำเภอบางละมุง
จังหวัดชนบุรีนั่นเอง
คาเฟ่นี้นอกจากจะตกแต่ง
ในบรรยากาศสุดน่ารักแล้ว
ภายในคาเฟ่ยังมีสัตว์แปลก

และเล่นด้วยมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายยักษ์สุดน่ารัก

หากใครที่ชอบสัตว์เลื้อยคลาน
ทางร้านก็มีงูกว่าสิบตัวให้ได้ดูและลองจับเล่นกัน
หากใครที่อยากสัมผัสสัตว์แปลกจากต่างแดน
ทางร้านก็มีน้องเมียแคทสุดแบ๊วให้ได้ดูเล่นอีกด้วย
เรียกได้ว่าชมสัตว์แปลกด้วยและจิบกาแฟไปด้วย
มันช่างสุขใจยิ่งนัก
มาต่อกันที่คาเฟ่เสือ
ที่ขอบอกว่าคุณจะรู้สึกตื่นเต้นเหนือคำบรรยาย
โอ้โหช่างเป็นคาเฟ่ที่ตื่นเต้นแบบสุดไปเลย
เพราะนี่เป็นคาเฟ่เสือตัวโต
คาเฟ่นี้มีชื่อว่าไทเกอร์ปาร์คพัทยา

อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนั่นเอง
โดยคาเฟ่แห่งนี้ได้พลิกโฉมคาเฟ่สัตว์ใหม่ทั้งหมด
เพราะทางร้านเลือกที่จะใช้เสือมาเป็นตัวชูโรงแทนสัตว์ชนิดอื่น
เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสกับความตื่นเต้น
และใกล้ชิดกับเสือแบบระยะประชิด
ถึงแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นเสือ
แต่น้องแต่ละตัวไม่ได้น่ากลัวหรือดุร้ายอย่างที่คิดนะ
แต่สิ่งที่น้องแสดงออกมากลับน่ารักนุ่มฟู
นี่ก็เป็นเรื่องราวของคาเฟ่สัตว์แปลกตาน่ารักโดนใจ

ใครอยากไปสัมผัสความน่ารักของน้องเหล่านี้ก็ไปกันได้นะ